มีภาพยนตร์ด้วยไปดูซะหน่อยความปังของเธอ
ปังขนาดไหนปังแบบสะเทือนพรมแดงไปเลยจ้ะ
นะคะคุณผู้ชมค่ะ
เอกสาวปูปรายาค่ะสร้างเซอร์ไพรส์จริง
ด้วยการปรากฏตัวบนพรมแดงงานประกาศรางวัลเทศกาลหนังระดับโลกเลยนะคะ
เวทีที่มอบรางวัลให้กับภาพยนตร์จากทั่วโลกเลย
ส่วนผลงานนะคะของภาพยนตร์ฮอลลีวูดที่ปูแสดงนะคะ
มีกำหนดให้ได้ชมกันกลางปีหน้านะคะห้ามพลาดจริง
บอกเลยว่าคนเราเนี่ยเวลามันไปโกอินเตอร์ออร่ามันสวยนะ
ออร่ามันจับนะดูซะก่อนทุกท่วงท่าดีค่ะ